พูดถึงความรุนแรงพาไปดูเหตุการณ์ที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้น
ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมีชายถือมีดบุกเข้าไปบ้านอดีตเพื่อนซีค่ะ
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยแหละไปแทงขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยนอนเล่นโทรศัพท์อยู่
ยังไม่สาแก่ใจแทงเสร็จลากออกมากลางถนน
ขี่รถจักรยานยนต์ทับซ้ำ
ผู้เป็นแม่เห็นเหตุการณ์นะคะพยายามจะเข้าไปช่วยลูกชาย
แต่ก็ถูกผลักออกมาจนบาดเจ็บไปอีกรายค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่ง
ในชุมชนบางม่วง ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คนที่ถูกแทงเนี่ยก็คือนายอับดุลเลาะสันบวชบูอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ส่วนคนร้ายชื่อว่าเมธหลังก่อเหตุทิ้งมีดดาบยาวหนึ่งเมตรเอาไว้
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟไม่ทราบทะเบียนหลบหนีไปเลยนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ร่วมด้วยในเหตุการณ์ตลอด
ก็คือนางปรีดาสันบวชบูนะคะแม่แท้ของนายอับดุลล้อผู้ตายเนี่ยค่ะ
แม่ยังตกใจไม่หายเลยค่ะเพราะว่าแม่เห็นตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่คนร้ายบุกมาทำร้ายลูกต่อหน้าต่อตา
แล้วก็ลากร่างลูกไปเหยียบซ้ำกลางถนน
เล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยนะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องนอน
สักพักหนึ่งแม่เห็นนายเมฆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เดินดุยลุมเข้าไปในห้องเลยถือมีดดาบยาวมาด้วย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะจ้วงแทงลูกเข้าหน้าอกซ้าย
คั่วหัวใจทะลุหลังเลย
จังหวะนั้นเนี่ยแทงเสร็จก็ลากร่างของลูกแม่ออกมานอกบ้าน
แม่ตกใจมากแต่แม่ก็มีสติด้วยสัญชาติยานความเป็นแม่นะคะ

แม่ก็ถูกนายเมฆเนี่ยผลักจนล้มแขนขวาถลอกเลย
นายเมฆก็ยังไม่หยุดนะคะลากร่างของลูกแม่ไปกลางถนน
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหยียบร่างซ้ำก่อนจะหลบหนีไป
คือนางปรีดาผู้เป็นแม่เนี่ยบอกต่อเลยนะ
ไม่คิดว่าในเมฆจะกล้าทำถึงขนาดนี้ทั้งที่สองคนก็เป็นเพื่อนรักกันนะ
แล้วในเมฆเนี่ยก็ไปมาหาสู่มากินข้าวที่บ้านอยู่บ่อยครั้ง
แต่ว่าระยะหลังสองคนมีเรื่องบาดหมางใจกัน
แต่ก็ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรแล้วก็ได้ชกต่อยกันมาเมื่อเดือนก่อน
โดยนายอับดุลล้อผู้เสียชีวิตได้สมัครเป็นทหารเกณฑ์
แล้วก็กำลังจะเข้ารายงานตัวผลัดสองในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
แต่ก็มาถูกแทงเสียชีวิตก่อน
ขณะนี้ตำรวจจะเร่งติดตามตัวในเมธไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ